ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
สนับสนุนโดยฝ่ายไลน์
ที่โดนคนที่แอบชอบทำให้ใจละลาย

ซึ่งเป็นเพลงที่โบกี้ไลออนได้แต่งและโปรดิวเซอร์ให้นนทนนท์
เพลงเศร้าที่เล่าถึงการจากลาคนที่รัก
กับคำถามที่อยู่ในใจหากได้เจอกันอีกครั้ง
ความหมายโดนใจคอเพลงจนทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิว
เขียนให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตตอนเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี
เพลงรักร้อยล้านวิวที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติ
เรียบง่ายแฝงด้วยความเชื่อและศรัทธาที่มีในสังคมไทย
คือการลงนะหน้าทองเพื่อให้เธอหลงไหล
คอเพลงลูกทุ่งฟังได้สายป๊อปฟังดี
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพั
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม